ระหว่างนั้นในที่เราช่วยไปที่ผ่านมาเราก็คิดมาว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง
คิดง่ายๆก็คือการทำให้ผลงานวิจัยและพัฒนาในเรื่องยางของเรา

ไม่งั้นยาง สี่จุดเจ็ด ล้านตันเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ล้านกว่าตันในประเทศ
อีกสามล้านตันขายตลาดโลกหมด
แล้วผมถามว่าเมื่อถูกกดราคาด้วยอะไรด้วย
เศรษฐกิจข้างนอกผันผวนด้วย น้ำมันลดลงอีก
มันราคาพวกนั้นมันจะขายได้ไปสามล้านกว่า

ปัญหาที่สองต่อไปคือปริมาณยางมันมันมากเกินไป
มันควรจะปลูกไม่ถึงสองล้านไร่

บุกลุกบ้างอะไรบ้างบนเขาบนเขาหมด
นี่คือสิ่งปัญหาที่เราต้องมาแก้ไง
ถ้ามันปกติผมไม่เข้ามาอยู่แล้ว

หลายอย่างแก้แต่มันต้องใช้สติปัญญาในการแก้
อันที่สองคือพฤติกรรม
การทำงานของเจ้าที่ก็ต้องปรับเปลี่ยนทั้งหมด

แล้วผมถามว่าไอ้สิ่งที่ท่านทุกคนต้องการคือ
ความกินอยู่ดี ความมั่นคงด้านเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน
การพัฒนาที่ลดความเหลื่อมล้ำมันจะเกิดขึ้นได้ไหม

กลไกของประชาธิปไตยปกติไม่มีแก้ได้

วางพื้นฐาน แล้ววันหน้าเนี่ย

จะทำต่อไม่ทำต่อก็ช่วยก็แล้วแต่

เรื่องยางที่ไปซื้อเนี่ยซื้อด้วยไม่ใช่อยู่ดี

ก็เพียงแต่ว่าจัดคณะลงไปไปหารือกับเกษตรกร

ถ้าทำอย่างนั้นเหรอมันก็เป็นแบบเดิม

ไม่ได้เอาไปขายตลาดแข่งกับข้างนอก
มีแต่ว่าเอาไปเข้าการกระบวนการผลิตเป็นอุตสาหกรรมออกมา
ให้มันทำเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องเดิม

เคยทำกันไหมเคยเอามาใช้ประโยชน์ไหม

เนี่ยไปไล่มาเอามาขึ้นบัญชี เอามาสู่การผลิต
เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นที่เอายางมาไม่ใช่กระทรวงไปซื้อยางมาเป็นกิโลเป็นตัน
มีโรงงานของตัวเองเหรอ อ่าไม่มีสิผมก็ไปสู่การผลิตของโรงงานเหล่านี้ไงแล้ว
จะพูดตั้งนานแล้วป้าเดี๋ยวก็ล้นอยู่แล้วพูดจะเนี่ยอย่าติดกับเขา
ตลาดพูดอยู่แค่นี้มันต้องพูดกลไกในการสร้างความยั่งยืนในกระบวนการครบวงจรของยาง
อะไรบ้างหนึ่งสองสี่ห้าต้นทางกลางทางปลายทางวันนี้ต้นทางมากเกินไปก็ต้อง
สองกลางทางคือตลาด ส่งออกอะไรส่งออกมากเกินไปผลิตใช้ในประเทศน้อย
เราก็ต้องแก้ตรงกลางทาง ตรงนี้ไปแก้ลดพื้นที่ปลูกยางไปปลูกอย่างอื่นได้ไหม
โดยความสมัครใจไม่ใช่บังคับ อันที่สองเนี่ยหนึ่งส่งออกส่วนหนึ่ง
สองใช้ประเทศให้มากขึ้นถึง สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่
รัฐบาลนี้คิด มาที่อื่นคิดไหม ผลการวิจัยพัฒนาเอามาเสริมด้วย
เพราะว่าต้องการสร้าง เอส เอ็ม อี ต้องให้ทุนให้โรงงานขยายโรงงาน
นี่เข้มแข็งในประเทศของเราไอ้นี่ก็ไปห่วงโซ่เชื่อม
นี่เอาภาคธุรกิจ กลุ่มต่างๆเข้ามาเพื่อจะช่วยอย่างนี้
ไม่ใช่ผมจะไปช่วยนักธุรกิจไม่ใช่เขาอาสามาช่วย เขาขอผมไม่ให้
เพราะว่าเราทำให้หมดแล้ว นะเพื่อความเป็นธรรมต่อไปปลายทางก็นี่ไง
ผู้บริโภค เมื่อผลิตมาแล้วจะขายใครอะ
เพราะฉะนั้นถ้าไปเริ่มต้นข้างนอกเลยมันไม่ได้
ก็เริ่มข้าราชการก่อน ส่วนราชการเนี่ยเดิมมันซื้อไม่ได้หรอก
เพราะว่ามันระเบียบการใช้งบประมาณมันคนละแบบนะ
มันต้องซื้อจากอะไรที่มีมาตรฐานภายนอกโลกอะไรก็แล้วแต่
วันนี้เราก็ต้องแก้ตรงนี้ก็แก้แล้วระบบงบประมาณเนี่ย
ต้องใช้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาซื้อของพวกนี้
แต่ไม่ใช่ไปไล่ล่าว่าต้องซื้อเท่านั้นไม่ใช่
ให้เขาซื้อตามความอะไรความจำเป็นใช่ไหมครับ
แต่ทั้งนี้นั้นเราต้องมีการตรวจสอบมาตรฐานของเหล่านี้ไว้ด้วย
วันนี้ก็ต้องไปเร่งกระทรวงอะไร อุตสาหกรรมกระทรวงวิทยาศาสตร์
ให้ไปช่วยกัน อะไรออกมาตรฐานให้เขา
ที่ผ่านมาโน่นวิจัยเสร็จอยู่ในตู้หมด แล้วมันจะเกิดขึ้นได้ไงล่ะ
นี่เขาเรียกว่าใช้สติปัญญา
ก็เริ่มต้นที่ใต้ดีก่อนแล้วเดี๋ยวก็ทยอยตามไปนั่นแหละนะ
ก็รู้ว่าเดือดร้อนแต่จำไว้อย่างว่า
ตอนประชุมทุกครั้งมาเนี่ยอีสานเนี่ยน่ารักที่สุด
เขาบอกเขาโอเคครับยังไม่เดือดร้อนยังไม่เพราะเขามีอาชีพของเขาเองอยู่แล้ว
เขามาปลูกยางเพิ่มเข้าใจไหม เดิมเนี่ยอีสานปลูกยางน้อย
แต่เนื่องนโยบายการ อะไรเมื่อยางมันราคาสูงก็ไปไปเพิ่มปลูกยางโดยไม่ได้คำนึงถึงว่า
ดีมานมันเท่าไหร่ในประเทศนอกประเทศเท่าไหร่มันเกินหมดอะ
ต้องคิดทั้งหมดทำอะไรคิดสามอย่างต้นทางกลางทางปลายทางคิดให้ครบ
มันต้องยุ่งไงแล้วตามไปด้วยกฎหมายต้องแก้ไขอะไรบ้าง การมีส่วนร่วมด้วยเปล่า
มันไม่อยู่ตรงนั้นเขาก็ทำตามที่ผมทำนี่แหละเขาก็ทำในแท่งของเขา
ในแท่งของเขาเขาทำอะไรบ้าง การตั้งศูนย์การเปลี่ยนอาชีพการปลูกพืช
เราเนี่ยร่วมมือไหมล่ะ ร่วมมือไหมไม่ ไม่มีเลยมีน้อยมาก
เขาเริ่มปลูกกันแล้วปลูกกล้วยหอมปลูกอะไรเขารวยไปแล้ว
ที่เหลือไม่ทำเพราะอาจจะมีคนไปพูดว่าเออรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวเข้ามาแล้วจะให้แบบเดิม
มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องช่วยผมว่าเออเนี่ยผมท่านก็รู้ว่า
การทำงานต้องทำสองแท่งหนึ่งคือแท่งปกติไปแก้ไขไปปรับปรุงระเบียบวิธีการ
พรบยางอะไรขึ้นมาเนี่ยนี่แท่งนี้ก็ต้องทำนี่คือให้เกิดยั่งยืนระยะยาว
แล้วเดินตรงนี้ที่ให้รัฐมนตรีลงไปดูรายละเอียดตรงนี้กำกับดูแลนี่ที่เอาทหารไปกับอสคองค์การสินค้าน่ะอคส.
นะลงไปเพื่อคุยกับชาวบ้านเขาก็พอใจนี่นะตอนนี้เขาพอใจราคาที่น่าจะตกลงกันได้
มันก็แค่นั้นก่อนระยะแรกมันจะเอาอะไรเยอะแยะนักหนาเงินมีเท่าไหร่
ไม่ใช่เฉพาะนะสร้างการผลงานวิจัยและพัฒนา เพื่อนำไปสู่การใช้ในประเทศ เข้าใจอย่างนี้ประเด็น
แล้วซื้อเขาเท่าไหร่ได้อะไรกลับมาได้ภาษี
แล้วถามว่าอะไรน้ำส่งออกยางได้ราคาไหมไม่ได้

ทุกอย่างมันต้องปรับเปลี่ยนหมดเป็นการแปรรูปการเพิ่มมูลค่า
จากวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วใช้ในประเทศให้มากที่สุด

ถ้าไม่คิดอย่างนี้นะไปคิดเรื่องสิทธิมนุษยชน
คนจนคนรวยมันจะเป็นแบบเดิม

เขียนให้มันเออตรงกลางกลางบ้าง

เขาก็ชื่นชมภาคอีสานไม่ได้เรียกร้องอะไร

เข้าใจไหมดูความเดือดร้อนมากน้อย

ไม่ใช่โครมทั้งหมดอะดูยางทั้งประเทศ

มันต้องเริ่มจากภายในก่อนคือคนทุกคนต้องร่วมมือ
มีจิตใจร่วมกันจะพัฒนาตัวเองก่อน
หนึ่งขุดน้ำ ในไรนาขุดน้ำไว้ใช้กินในบ้านรองรับฝนข้างหน้า
ผมไม่ใช่เทวดาที่จะผลิตผลออกมามากกว่านี้ไม่ใช่ผม

ก็คือตัดไม้ทำลายป่าบุกรุกป่าหายไปฝนก็ไม่ตก
ดูตรงนั้นด้วยไม่ใช่รัฐบาลต้องหาน้ำให้ได้
ว่าจะหาที่ไหนแล้ว เออ ถ้ามันฝนไม่ตกอะทำไง
ปีหน้าฝนไม่ตกทำไมกลับมาด่ารัฐบาลอีก
การเกษตรปลูกข้าวไม่ได้ด่ารัฐบาลอีก

ผมทำมากกว่าที่คุณเขาทำมาในอดีตทั้งหมด
ที่รัฐบาลทั้งหมดทำแบบนี้ ทำสองอย่าง
แก้ปัญหาความเดือดร้อน ขอบคุณป้าเป็นที่เป็นห่วงนะ
ไอ้พวกนี้ไม่ห่วงผมเลย ใช่ไหม
ที่สองก็คือแก้ปัญหาวันนี้
แล้วก็เดินไปสู่อนาคตวันหน้าทำอะไรมันต้องคิดอย่างนี้
แก้ปัญหา ทำปัจจุบันให้ดี

แก้ปัญหายังต้องเป็นอย่างนี้ ถูกหรือผิดอะ
ถูกพูดสิว่าถูก เออ

ผมไม่ได้ว่าเขาเขาคิดแบบเขาเขาคิดแบบนักการเมืองก็เรื่องเขา
ผมคิดแบบนักการทหารและนักการเมืองด้วย
เพราะเป็นนักการเมืองอย่างที่เขาว่ากัน
แต่ผมว่าผมเป็นทหารมากกว่า
มีสติ มีปัญญา แก้ปัญหาด้วยความอดทนอดกลั้น
เข้าใจไหมเออนี่หลักการ
วันนี้พระเทศแล้วเนี่ยฟังเขาบ้างดิฟังเปล่า
ไม่ฟังอะ ไอ้ที่ดีๆไม่ฟังอะ
ชอบไปฟังให้ไม่ดีไอ้นี่ลูกโตยัง